เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องออกมาตลอดนะคะ
คุณเสกโลโซ ล่าสุดก็สดผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
เขาเล่าบอกว่าเดี๋ยวเขาเตรียมจะไปจัดคอนเสิร์ตที่นครศรีธรรมราชด้วย
ลองไปฟังเสียงของเสกโลโซบางช่วงบางตอนที่เขาไลฟ์สดวันนี้กันค่ะ
สิบห้านี้ผมจะไปขึ้นศาลที่ จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็ได้ รับปากกับทางสภ.พรหมคีรีเนี่ยนะครับ
ว่าจะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เอาเงินไปมอบให้เขาเนื่องจากว่าผมเคย เคยได้ไปนอนติดคุกที่นั่นอยู่หนึ่งวันนะครับ
ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นความทรงจำของเรา
แต่ว่าถ้าผมไปมอบให้แล้วจะเสียหายผมก็ไม่เอาไปให้นะ
จะไปเป็นแบบเซอร์ไพรส์คอนเสิร์ตแต่ตอนนี้ก็คงไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะครับไปเล่นง่ายๆ
จะเอาเงินไปมอบให้สองส่วน คือจะไปมอบให้ที่โรงพัก พรหมคีรี
และที่วัด เขาขุนพนมนะครับที่เดิม ก็เดี๋ยว อย่างไรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไลน์ไปถามลูกน้องดูหลังจากที่ไลฟ์สดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ
เพราะลูกน้องก็ยังไม่เลิก จะไปถามว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาโอเคก็จะได้ plan กัน
แล้วก็เรามีเวลาโปรโมททั้งสิ้น หกเจ็ด วันด้วยกัน ไลฟ์ไปทานอาหารไปนะฮะ
สบายค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนะคุณ
คือเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เดี๋ยวเงินที่ได้ก็จะนำไปบริจาคด้วย อืม
ก็เป็นข้อมูลล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณเสกโลโซเลยนะคะ ก็พูดเล่าไปด้วย

เรื่องของการที่เตรียมจะจัดคอนเสิร์ตการกุศล
จะนำรายได้ไปมอบให้สพพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับเจ้าของสถานที่ที่จัดคอนเสิร์ต
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่
แล้วก็ติดต่อไปที่เจ้าของสถานที่ที่เขาได้พูดถึงนะคะ
ทราบว่าตอนนี้เจ้าของสถานที่ยังไม่ได้มีการตอบรับ
เรื่องการจัดคอนเสิร์ตกับทางเสกโลโซค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาอย่างเป็นทางการ
แต่ถ้ามีการประสานอย่างเป็นทางการก็อาจจะทำได้
เพราะว่าเสกโลโซเนี่ยเคยไปจัดคอนเสิร์ตที่นี่อยู่แล้วนะคะ
สำหรับการจัดคอนเสิร์ตวันที่ สิบห้า มกราคม
ก็จะตรงกับกำหนดที่เสกโลโซต้องเดินทางไปรายงานตัว
ต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือลงไปรายงานตัวก็เล่นคอนเสิร์ตด้วยเลย